ในเรื่องของท้องไม่ท้องอะไรด้วยใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะไม่พูดละเพื่อนทั้งโทรมาทั้งมีขึ้นวงขึ้นเว็บ

ซึ่งก็ไม่จริงนะคะนางก็บอกยังมีพรีเซนเตอร์เหมือนเดิม

เซนเตอร์ตัวใหม่ตัวเก่าก็ยังอยู่ครบนะคะ

แต่ความรู้สึกเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้ไม่ถ่ายฟันสักเท่าไหร่
ได้สัมภาษณ์กันออกสื่อหลายคนแล้วทั้งแต้วนะคะ
แล้วก็ทั้งมิวมา คราวนี้ก็ถึงตาอะไรล่ะ เอาแต้ว คราวที่แล้ว เต้ยเออ นะก็นี่แหละชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์การเรื่องของแมทนะคะที่ตอบ คำถามสื่อแบบว่าไม่ได้แค คราวนี้แต้วไง อันนั้น เต้ย เออ ค่ะ
ความรู้สึกเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้ไม่ขายฝันสักเท่าไหร่บางคนก็เลยมองว่าอ้าวแก๊งแตกแล้วละมั้งล่าสุดเนี่ยแต้วก็ออกมาตอบประเด็นนี้ค่ะ

กระทบความสัมพันธ์ของเพื่อนในกลุ่มไหมที่หลายคนถามมา
บอกว่าทุกคนเข้าใจความหมายนะที่แมทสื่อว่า
เพื่อนแต่ละกลุ่มมีระดับความสนิทต่างกัน
กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้รู้เรื่องสงกราน
แต่เพื่อนกลุ่มนอกวงการเนี่ยทำไมรู้นะคะ

ส่วนเรื่องแก๊งเฟอร์บี้ที่โดนเอาไปเปรียบเทียบว่าเป็นแก๊งนางฟ้า
เหมือนรุ่นพี่เขาเนี่ยนะคะ จะถูก มองว่า เออมันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ค่ะเอาไปฟังแต้วเขา หน่อยค่ะ เขาบอกว่าเป็น ซีซั่น สอง อ่า ค่ะ ทำไมต้องแตกอะไม่แตกเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไม่ไม่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ระแคะระคายว่าจะแตกอะไรเลยแต้วไม่เห็นว่าเขาพูดว่าเราไม่ใช่เพื่อนสนิทเขาแค่บอกว่าถ้า
ก็บอกว่าเราเป็นเป็นเพื่อนแต่เขามีเพื่อนหลายกลุ่มแต้วมองว่าความสนิทมันวัดกันที่ไหนอะสำหรับ
แต้วแต้วมองว่าแต้วแต้วรู้สึกสบายใจและแต้วก็รู้สึกหวังดีกับเพื่อนๆทุกคน อย่างแก๊งเฟอร์บี้ทุกคนแต้วรู้สึกว่าเป็นคนที่แต้วอยากจะให้อยู่รอบรอบรอบรอบรอบแต้วอยู่แล้ว เรารู้สึกยังไงกันแมทก็ปกติไม่ไม่ได้มีการ
ในแรงนังฟ้าซีซั่น๒อ๋อไม่จริงเหรอนะคะ